ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ที่มีนักท่องเที่ยวหนุ่มชาวอังกฤษนายจอแดนจาคอบอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ชาวเน็ตก็ช่วยกันแชร์ฮือฮามากเพราะว่าเป็นเหตุที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ
ล่าสุดเป็นเรื่องโอละพ่อ ตำรวจเจอตัวแล้ว หือ
ปรากฏว่าไปเที่ยวจนเงินหมดก็เลยไปหางานทำที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ค่ะ

ก็อาจจะไม่เชิงประมาณนั้นแต่ว่าโพสต์จนทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนะคะ
พันตำรวจโทเจษดาจันพุ่ม หัวหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่
สาขาย่อยเกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่
ได้สอบสวนนายจอแดนจาคอปอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่ได้โพสต์ข้อความลงในโซเชียล
ทำนองว่าผมถูกลักพาตัวระหว่างพักอาศัยอยู่บนเกาะพีพี
จนเป็นข่าวดังไปทั่วโลกนะคะ
เว็บไซต์สำนักข่าวต่างประเทศนำข้อความจากเพื่อนๆของนายจาคอบ
ไปแชร์ต่อให้ช่วยกระจายข่าวเพื่อตามหาค่ะ อ่า

พันตำรวจโทเจษฎากล่าวว่าตำรวจเกาะพีพีติดตามตัวนายเจคอบ
จนพบขณะกำลังเดินหางานทำ
เนื่องจากตัวเขาไม่มีเงินเป็นค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ

จากการสอบปากคำเพราะว่านายจาขอบหรือเจคอบเนี่ย
เดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็เดินทางไปเที่ยวที่เกาะพีพีเลย
ก่อนจะไปขออาศัยกับเพื่อนชาวไทย
แต่เพื่อนเนี่ยเขาเห็นว่านายจอแดนออกเที่ยวเตร่จนเงินหมด

จะขอบเป็นชื่อต้นกับชื่อนามสกุล

จากนั้นเจ้าตัวนะครับยังโทรศัพท์ติดต่อไปหาแม่ที่ประเทศอังกฤษ

แล้วก็ไปโพสต์ข้อความในโลกโซเชียลบอกว่าถูกลักพาตัว
หลังเป็นข่าวดังตำรวจก็เร่งออกตามหา
ซึ่งมีพยานยืนยันนะครับว่าเห็นนายจาคอปเนี่ยเดินทางไปที่เกาะพีพีจริง
โดยมีคนไทยอาสาขับเรือพาไปส่งแล้วก็ไม่คิดเงินด้วย
ใช่ ล่าสุดนะคะ ครอบครัวของนายจาขอบก็ได้รับทราบแล้วว่านายจาขอบปลอดภัยดี
แล้วก็นายจาคอปโพสต์ข้อความลงบน เฟซบุ๊ก อีกด้วยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วก็ไม่ได้รับอันตรายใดๆนะคะ แม่เล่น
เอาตกอกตกใจกันข้ามโลกเลยทีเดียว ใช่
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ คดีโอละพ่อ แต่อันนี้เป็นชาวอังกฤษก็ต้องคดีโอละ dad อย่างเงี้ย เออ โอละ dad
ละแดด โอละแดดนะคะ